เตือนภัยกันหน่อยนะคะโลกออนไลน์เนี่ยอย่างที่บอกไปก็เป็นดาบสองคมนะคะ
มุมหนึ่งเนี่ยก็ใช้ทำมาหากินได้บางคนก็รวยจากโลกออนไลน์นี่แหละค่ะ
แต่อย่าลืมนะคะอีกมุมหนึ่งเนี่ยมิจฉาชีพมันแฝงตัวเข้าไปหลายรูปแบบ
คุณอาจจะไม่ได้ทันระวังตัวด้วยอาจจะตกเป็นเหยื่อนะคะ
ที่พบบ่อยคือการแฮ็กเฟซบุ๊กแล้วหลอกยืมเงินคนนี้เขาเคยโดน

โดนบ่อยติดตามได้ในห้องข่าวเตือนภัยค่ะ
คือเขามาทักทักเรือทักตอนเด็ก ก็คือทักเช่นมาว่ามี มีเนี่ยมีเงิน มีมีเงินในบัญชีหกพันคนไหมเดี๋ยว โอนให้ขึ้นตอนเที่ยงเที่ยงซึ่งนี่ก็ตอบไปว่ามีซึ่งมันก็ต้องเรียกบัญชีมากันนะ อ่า อ่าอืมแล้วได้ได้เราที่ได้ได้โอนแต่เราว่าหน้า
โดนมาแล้วนับสิบรายยกขบวนขึ้นสอนอทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช
แจ้งความถูกมือดีแฮ็กเฟซบุ๊กลวงแชทยืมเงินเพื่อน
พฤติการมิจฉาชีพปลอมเป็นเจ้าของเฟซบุ๊ก
แล้วส่งข้อความไปหากลุ่มลูกพี่ลูกน้อง
อ้างว่ากำลังเดือดร้อนหนักขอยืมเงินหลักพันหลักหมื่น
ญาติพี่น้องเห็นอกเห็นใจโอนเงินช่วยเหลือ

ตำรวจตรวจสอบเลขบัญชีพบมิจฉาชีพ
ใช้บัญชีปลายทางชื่อนายธานีรัฐรัตนศรี
ใครเคยโอนเงินให้กับคนนี้รีบตรวจสอบ
โดนมิจฉาชีพแฮ็กเฟซบุ๊กลวงโอนเงิน
เพราะภัยอันตรายมีอยู่รอบตัว
เราต้องรู้เท่าทันเพื่อป้องกันตกเป็นเหยื่อ
คล้ายเคสเดียวกันผมขออนุญาตบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะ
ผมเนี่ยมีเฟซบุ๊กเดียวชื่อว่าทัศนัยโค้ทองนะฮะ
แต่ตอนนี้มีคนปลอมเฟซบุ๊คผมเยอะมาก
ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายชาวต่างชาติแล้วก็หลอกไปคุยกับผู้หญิงหลายท่าน
เงินบ้างชวนลงทุนบิตคอยน์บ้างอะไรบ้าง
ซึ่งไม่ใช่ผมนะครับคุณผู้ชมผมมีเฟซบุ๊คเดียวตอนนี้นะ
ถ้าเกิดมีใครทักไปยืมเงินไม่ใช่แน่นอน
นี่พี่เบิร์ตถึงขั้นต้องไปช่วยกดรีพอร์ตอะ
ล่าสุดตัวปลอมนี่เป็นอะไร วิศวกรอยู่จีนครับ
แต่รูปเป็นทัศนัย ก่อนอันนี้อยู่เกาหลีใต้ครับ
ระวังด้วยแล้วกันแต่ขอบคุณที่คุณผู้ชมนั้นส่งข้อมูลมาให้นะครับ